บางคนเขาชอบปลาเขาก็เลี้ยงปลาก็มีเหมือนกัน
แต่ที่นี่ค่ะเป็นคาเฟ่ปลา
ปกติเราเคยไปแต่คาเฟ่หมาคาเฟ่แมวใช่ไหม
แต่ที่จะพาไปเนี่ยเป็นคาเฟ่ปลาคุณผู้ชม
แล้วคาเฟ่ปลาเขามีไอเดียและมีที่มายังไง
แล้วจะเป็นยังไงติดตามกันเลยกับช่วงของ
ส่องทั่วไทยไปกับใบตอง

นี่คุณผู้ชมพาไปที่นี่เลย
คือต้องบอกว่าเขาเป็นที่พูดถึงแล้วโด่งดังในโซเชียลมาพักหนึ่งแล้ว
อยู่ที่นครศรีธรรมราช

ก็จะมีหมามีแมวออกมาให้เล่น

อันนี้เป็นร้านของคุณโจ้ยศพลจิตมุ่งนะคะ
อายุสี่สิบสามปีนะคะ

เพราะว่าเขาจะมีการเปิดบริการทำสปาเท้า
ปลาปลาปลาตอดตอดตุ๊บอย่างนี้

ใช่ค่ะคืออันนั้นเขาทำเป็นแบบในลำทานธรรมชาติ

และเขาก็มีโอกาสไปเห็นคาเฟ่แห่งหนึ่งของประเทศเวียดนาม
เขามีการนำปลาสวยงามมาประยุกต์เข้ากับความเป็นคาเฟ่

คาเฟ่ปลาให้ลูกค้าได้นั่งทานอาหารได้ดื่มเครื่องดื่มชิว
แล้วปลาก็ไหว้สวนขาไปมา
แล้วที่นั่งอยู่อย่างนั้นก็คือเข้าไปนั่งทานอาหารได้จริงเหรอ
จริงคุณคือคุณต้องไปนั่งบนโต๊ะ
แล้วมีปลาไหว้วนรอบขาของคุณ
ดีเลยก็จะมีความสยิวกิ้วเล็กน้อย
งั้นตอนไปสั่งนะผมแนะนำนะ ไปนั่งแล้วคุณไม่ต้องสั่งอะไรเลย เอาอะไร
คุณสั่งน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ตักเอาปลาที่อยู่ข้างล่างมากินเลย ไม่ได้ คุณ
คุณจะไปกินเป็นซาซิมิเหรอ
แซวเล่น ปลาสวยงามอะ ไม่ได้นะจ๊ะแต่ว่า
สวยงามจริงคือไอเดียนี้เขามาต่อยอด
เป็น ยังไง ไปดูเรื่องของความสะอาดเขาจะมีการตรวจสุขภาพปลาทุกตัว ทุกตัวอย่างดีแล้วคุณกี่ตัว เยอะนะคะ เพราะว่าเขามีเครื่องกรองน้ำขนาดใหญ่ที่ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกอบกับว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะคอยดูแลเรื่องของคุณภาพเออๆ ๆ ๆ โอ้ เยอะนั่นน่ะ มีเป็นพันน่ะ ผมว่า ครับ
ดูดน้ำทำความสะอาดถูพื้นทุกวี่ทุก
วันสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะสนใจอะจริงเขาบอกว่าถ้าคุณที่จะเข้าไปใช้บริการคุณต้องล้างเท้าในบ่อที่เป็นด่างทับทิมก่อนนะคะ

ฆ่าเชื้อโรคในเบาะด่างทับทิมเลยล้างเฉยไม่พออย่างเท้าคุณชนะอย่างนี้

ต้องสารส้มน้ำส้มสายชู

ถ้าคุณตัดข้างหนึ่งคุณต้องตัดสองข้างนะ

มันจะนั่งแล้ว มันจะดึกดีดึกดีนะ